สวัสดีครับพบกับผมหมอโดมรถนิยมจากสำนักดรการาดครับเราอยู่กันในรายการขับรถขับของคนรักรถครับ วันนี้เรามาจากสำนักดรการาดของหมอโดมทั้งทีเนี่ย

ซึ่งมีฉายาในวงการยุค เก้าสิบ เขาเรียกกันว่าปลาเหลี่ยม
โด่งดังมาจากยุคแรลลี่ปารีสดาก้า
ที่ไปวิ่งทะเลทรายที่ไปวิ่งแรลลี่นะครับ

กับการเดินทางไปแคมปิ้ง การเดินทางไปคาราวาน

ของคนที่ชิคชิค cool cool ที่เขาไปกัน
ซึ่งเทรนด์ยุค เก้าสิบน่ะมันกำลังมา
วันเนี้ยเดี๋ยวจะพามารู้จักกับเกียร์กระปุกกับเจ้าตัวนี้กัน
อะมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ
มาทำความรู้จักกับเจ้าเกียร์กระปุกกัน
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ
คุ้นชินกันก็จะมีอยู่แค่สองขา
ก็คือขาคันเร่งกับขาเบรกเท่านั้นเองนะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์กระปุกสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือขาคลัตช์
นี่นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าเกียร์อะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้ง

ขาคลัตช์เนี่ยเราจะใช้ขาซ้ายนะครับ ซึ่งเกียร์ออโต้เราจะไม่ได้ใช้ถูกไหมครับ
เกียร์เนี่ยก็จะไล่ลำดับ บางคันมี สี่ เกียร์ บางคันมี ห้า เกียร์ บางคันมี หก เกียร์
ก็จะมีอีกเกียร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเกียร์ถอย นะครับ
ดูอย่างตัวอย่างนะครับที่เห็นจากหัวเกียร์ อันนี้คือเกียร์ว่าง
เกียร์ว่างคืออะไร สตาร์ทรถแล้วเนี่ยรถก็จะไม่เคลื่อนที่
รถจะเคลื่อนที่ต่อเมื่อเราไปที่เข้าเกียร์ใดเกียร์หนึ่ง

การที่จะเข้าเกียร์หนึ่งไม่ใช่ว่าเรามาเข้าอย่างนี้ได้เลยไม่ได้นะครับ
เข้าไม่ได้นะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนดูนะครับ เหยียบคลัตช์
ด้วยขาซ้ายนะครับเหยียบลงไปปั๊บเสร็จเข้าเกียร์หนึ่ง
แล้วรถจะเคลื่อนตัวต่อเมื่ออะไรรู้ไหมครับ ต่อเมื่อเราปล่อยคลัตช์
พอเราปล่อยคลัตช์แล้วเราเติมคันเร่งปั๊บรถก็จะเคลื่อนที่ไป
เคลื่อนที่ในระยะหนึ่งพอรอบมันถึงจุดมันก็จะตื้อ
เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเกียร์ให้มันเป็นเลเวลสองหรือเกียร์สอง
ความแตกต่างของเกียร์มันคืออะไรรู้ไหมครับ
เกียร์ที่มันเป็นเลขต่ำมันคือเกียร์ที่มีความแรงแต่ไม่เร็ว
ยิ่งเกียร์สูงขึ้นเท่าไหร่ ความแรงจะน้อยลง
แต่ความเร็วจะมากขึ้นและเพิ่มขึ้น อันนี้คือการเดินหน้านะครับ
เวลาเข้าเกียร์ถอยเหยียบแล้วดึงเข้าหาตามตำแหน่งแล้วดึงลงแล้วปล่อย

เราจะบอกว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเราเข้าเกียร์ D เลยปัก
แล้วเราก็เหยียบคันเร่งใช้ขาเดียว

ความสัมพันธ์ของการใช้ขาสองข้างต้องเป็นไปด้วยกัน
ไม่ต้องงงนะครับ ถ้าเห็นเกียร์ลักษณะแบบนี้

เราไปลุยที่ที่มีความชัน
หน้าผาลำธารหรือว่าอะไรสูงๆอะ

ความแรงของรถอาจจะตะกุยไปไม่ได้

คือคือการหมุนสี่ล้อแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วย

แต่ว่าเราจะสามารถผ่านเส้นทางนั้นไปได้

เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแบบเฉินหลงให้ดู

กับพวกเราครับขับรถขับของคนรักรถครับผม